คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยปั่นจักรยานจะไปถ่ายละคร
จู่เจอแท็กซี่ปาดหน้าแบบเฉียว

ใช่ที่สำคัญคือเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บและคู่กรณีหายเลยจ้ะ

ล่าสุดเจอตัวคนขับแล้วแล้วก็ได้มีการเคลียร์กันแล้วที่สอนอนะคะ
ซึ่งคุณนัทเนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์
ก่อนที่จะมีข่าวดีวันวิวาที่คอนเฟิร์มแล้วว่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้แน่นะคะ
โดยตอนนี้นัทเทพก็จะทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวานๆฉ่ำๆมาให้ดูก่อนเป็นระยะระยะจ้า
เจ้าของรถไม่ได้ขับเองเขาปล่อยเช่าให้ให้คุณลุงเช่า
เป็นคุณลุงท่านหนึ่งก็อายุมากแล้วอายุหกสิบห้าแล้วครับ
แล้วก็เขาก็ตกใจใหญ่เลยเขาบอกโอเคถ้างั้นเขาจะรีบติดต่อคุณลุง
เขาก็ขับรถมาที่กองถ่ายเลยขับรถคันนั้นที่ขับชนเรามาพร้อมกับคุณลุง
แล้วก็ไปเคลียร์กันที่โรงพักอะไรเสร็จสับเรียบร้อยคนโบราณเขาบอกว่าแบบเนี่ย พอจะมีข่าวดี
คนจะแต่งงานแล้วเนื้อจะหอม ไอเราก็แบบตอนแรก
แม่เตือนเนี่ยเราก็นึกว่าอ๋อเนื้อหอมน่าจะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงมั้ง

ผ่านพ้นมาได้ด้วยดียังไม่มีอะไรแตกหักเจ็บตัวอะไรมากมาย
วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับไหนชวนพี่แจ็คด้วยนะ
ก็เป็นอันว่าทุกอย่างเคลียร์ลงตัวแล้วนะคะ
แต่เมื่อกี้แอบกระซิบบอกพี่แจ๊คว่าอย่าลืมนะคะไปร่วมงานด้วย
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าบันเทิงไทยรัฐของเราต้องมีภาพหวานของหนุ่มนัท
แล้วก็แฟนสวยมาฝากอย่างแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวรอดูกันนะยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะจ๊ะ